คุณผู้ชมครับในฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยนะครับ
จากเรื่องของกลุ่มหมอกที่เข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะในหลายพื้นที่

รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในฤดูหนาวท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
ดังนั้นแสงจากดวงอาทิตย์สามารถที่จะส่องลงมาถึงพื้นผิวได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
แน่นอนแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะมีสามรังสีด้วยกันนะครับ
ตัวนี้ก็จะมีบทบาทต่อผิวของคนเราด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังกันหน่อย
แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามีชั้นบรรยากาศคอยปกป้องอยู่
สังเกตว่าสิบโมงยังคงเป็นสีเขียวกันอยู่
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมในช่วงเที่ยงต้องระวังอันตรายจากรังสี
นี่คือหนึ่งสิ่งที่จะได้รับผลกระทบกัน
แต่ทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยต่างที่จะมีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็จะพบว่าบริเวณทางตอนบนอย่างพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลก็คือมีหมอกเพิ่มมากขึ้น
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่อากาศนั้นเริ่มเปิดกลุ่มหมอกควันที่เข้ามามีบทบาทในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ก็จะค่อยเริ่มทยอยหายไปนะครับอากาศจะเริ่มปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังเรื่องของกระแสลมที่ยังคงมีกำลังแรงนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีพายุหนึ่งลูกเข้ามามีบทบาทนำเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นคลื่นค่อนข้างแรงนะครับ
ที่สำคัญอาจจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับ
บริเวณดังกล่าวขณะนี้มีรายงานว่ามีหลายจุดฝนตกแล้วก็ตกซ้ำในจุดเดิมๆก็ทำให้มีปริมาณน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
ใครจะไปบริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงสถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ